ทีมข่าวของเราก็เปิดปฏิบัติการ
ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอะค่ะ
จนทำให้วันนี้นะคะเราได้รับรางวัลเป็นหนึ่งในสื่อมวลชน
ที่ช่วยเหลือสังคมดีเด่นคนดีของประเทศไทย

ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะที่สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
จัดงานมอบรางวัลคนดีประเทศไทย
ปีที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้า
เพื่อเชิดชูบุคคลที่ลงมือทำความดี
ด้วยความทุ่มเทเสียสละเพื่อสังคม
สาขาช่วยเหลือสังคมดีเด่นเพื่อสนับสนุนแบบอย่างที่ดี
และส่งเสริมการนำเสนอประเด็นที่สร้างสรรค์

ปีนี้ได้รับเกียรติจากดรสุเมธตันติเวชกุล
กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา

ปีนี้ปฏิบัติการไทยรัฐนิวส์โชว์

ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในยี่สิบห้าบุคคลและองค์กร
ที่ได้รับรางวัลคนดีประเทศไทย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีตัวแท

กล่าวปราธกฐาขอบคุณและแสดงความชื่นชม
กับสิ่งที่ผู้ได้รับรางวัลทำ

แม้ความดีจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้
แต่เป็นความรู้สึกร่วมกันว่าควรจะทำต่อไป
เหมือนกีฬาต้องมีการซักซ้อมอยู่เสมอ
พร้อมขอให้ทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า
เมื่อวานเราได้ทำความดีอะไรกันไปบ้างค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ใช่ค่ะ วัคซีนโควิดก็ยังฉีดกันไม่ทั่วถึง
เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งของหลายหน่วยงาน
ที่เขาก็ช่วยเหลือกันสำหรับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้า
ร่วมกันช่วยหาเตียง ช่วยหาสถานรักษา ใช่ค่ะ
ช่วยกันอย่างเต็มที่อย่าให้มีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นอีกเลย

ใช่ค่ะซึ่งก็ขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยนะคะ
เราก็ลากันไปด้วยภาพนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมและทุกข้อความที่ส่งเข้ามาค่ะ